อย่างที่บอกเลยค่ะคุณชูวิทย์
แล้วมาทีเขาต้องมาแบบไม่ธรรมดา
เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินหกล้านเนี่ย

เงินต่างๆที่นำมาผมก็รับ และนำเงินไปบริจาค
แต่ว่ามันมีวิญญาณเล่ร่อน สัมภเวสี ที่จะมาฉกฉวยแย่งซีน
ผมนั้นทำอะไรเปิดเผย
โอ้โห ดูสิคะ จุดทงจุดทูบ
เอาเงินวางใส่พานก้อนละหนึ่งล้านบาทพานละสามก้อนก็ทั้งหมดหกล้านบาท
คุณชูวิทย์ค่ะเอาเงินหกล้านไปมอบให้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะ
ก่อนมอบเงินทำพิธีก่อนค่ะเอาหัวหมูเอาเหล้าเอาไก่ต้ม
เป็ดต้มผลไม้จุดธูปบอกว่านี่เป็นเครื่องเส้นสัมภเวสีที่มาแย่งแสง
จากกรณีเงินหกล้านบาทนะคะ
แล้วคุณชุวิตบอกแบบนี้ด้วยนะตัวเองรับเงินมาจริง
แต่ไม่ได้เอาเงินโอนผ่านบัญชีตัวเองแต่อย่างใด
ศิริราชสามล้านส่วนอีกสามล้านเป็นการโอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
และไม่เคยนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีแต่อย่างใด
ส่วนสาเหตุว่าอ้าวแล้วหลังจากรับเงินมาทำไมถึงนานจังกว่าจะเอาไปให้โรงพยาบาล
เขาบอกว่าเพราะว่าอะไรการไปบริจาคเนี่ยมันทำไม่ได้ทันที
มันต้องมีการติดต่อต้องมีการนัดหมายกับทางโรงพยาบาลล่วงหน้า
ส่วนถามว่าเอ้าคุณชูวิทย์แล้วที่มาของเงินน่ะ ตกลงมันมาจากยังไงกันแน่ แต่ไอ้คนบางคนเนี่ย ไป
สารวัตรสัวหรือเจ้าของบ่อน
คุณชุวิตบอกแบบนี้ว่าไปถามในพลปอปลาแล้วกัน
ยืนยันว่าการที่ได้เงินมาไม่ใช่การขู่เข็นไม่ได้ให้ในที่หลบซ่อน
ออฟฟิศผมตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ให้มาเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์
เจ้าของเงินก็บอกว่าอยากจะทำธุรกิจอาบอบนวด
อยากจะปรึกษาเพราะเห็นว่ามีความรู้เรื่องนี้
ส่วนก่อนหน้านั้นที่บอกว่าจะเอามาทำบุญ
ตัวเขาเองอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้มีการเจอกัน
คุณชูวิทย์เคยโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ตอนที่ทนายตั้มออกมาถามถึงปริศนาถุงเงินเนี่ยแหละ ใช่ค่ะ อืม
แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเงินสองถุงถุงละสามล้านที่ทนายตั้มพูดถึงเนี่ย
มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นอกราชการคนหนึ่งที่รู้จักมานานเนี่ย
เอามาให้ที่โรงแรมบอกว่าเป็นเงินของซัวให้ผมช่วยหยุดโจมตี
ผมก็บอกว่าผมไม่รับเคลียร์ไม่สามารถช่วยอะไรได้ยังต้องแฉต่อ
สิ่งที่ง่าย ที่สุดก็คือ เก็บเงินไปใช้ส่วน ตัวเพราะไม่มี ใครรู้แปดสิบสี่เซนติเมตร เท่ากับหนึ่งไร่นั่นเอง
แต่ คุณชุวิต บอก ผมไม่ทำ ผมก็เลย เอาเงิน เนี่ยไป บริจาคให้โรงพยาบาลที่เมื่อ วาน เนี่ย ผม ต้องมีการคำนวณนะครับว

แล้วทีนี้พอทางโรงพยาบาลเขาก็ตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสของเงิน
เพราะว่าสังคมสอบถามใช่ไหม มันเป็นเงินแบบสีดำสีเทาหรืออะไรยังไง
เขาก็เลยเอาเงินคืนมาคุณชูวิทย์ก็เลยเอามาให้กองปราบ

เพื่อให้กองปราบเนี่ยไปตรวจสอบให้สิ้นสงสัยกันแล้วกันว่า
ตกลงเงินนี้มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไง
ถ้าจะเริ่มต้นจากไหนก็คือให้ไปเริ่มต้นจากในพลปปลาคนนั้น

วันนี้ก็เต็มไปด้วยพิธีกรรมในการเอาเงินมาคืนเลยตรงนี้

ทีนี้คุณชูวิทย์ยังมีการฝากด้วยนะฝากอะไร

ที่มีการเรียกค่าเสี่ยงภัยสามแสน

ที่เขาบอกว่าทนายคนดังใช้วิธีการเรียกเก็บเงินแถลงข่าว
แล้วจะมาบอกว่ามันคือค่าเสี่ยงภัย
พอได้เงินไวกว่าว่าความ

แล้วพอได้เงินก็เอาไปใช้ชีวิตหรูหราหรือเปล่า
แล้วคนที่เขาเดือดร้อนมาหาทนายคนดังเนี่ย
เพราะอะไรเพราะทนายมีชื่อเสียง

แต่พอมาเจอตัวเองที่เป็นคนจริง

ทำให้ทนายคนดังคนนี้ไปไม่เป็นค่ะ
เขาต้องการที่พึ่งเขามาหา
เพราะเห็นคุณโด่งคุณดังโดยอาศัยสื่ออีกแหละ

อ่า หลักฐานหาอะไรไม่มี
แต่พอไปเจอของจริงอย่างผม

เงินเนี่ยให้มาจริง

แต่ผมเลือกที่จะรับก็เลยไปไม่เป็น

เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเงินหกล้านนะคะตกลงแล้ว

ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
เพราะอะไรจะให้เอาเงินไปตรวจสอบที่มา

ถ้าไอ้เงินที่ไปตรวจสอบตกลงแล้วมันเป็นเงินบริสุทธิ์เนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาไปบริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆตามวัตถุประสงค์ของผม

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมค่ะก็เดินทางมาที่กองปราบ
แล้วบอกแบบนี้ด้วยนะมีการพูดถึงข้อมูลการเช็คสัญญาณโทรศัพท์
แล้วบอกว่าเป็นการเช็คอย่างถูกต้องตามกฎหมายของพลตำรวจตรีออ่าง
ว่ามีการไปพบกับคุณชูวิทย์ที่โรงแรมเดวิสจริง
ใช้เวลาอยู่ในโรงแรมห้าชั่วโมง
นี่ก็จะถือเป็นหลักฐานชี้ให้เห็นว่าพลตำรวจตรีออ่างเนี่ย
เท่ากับว่าพูดไม่ตรงก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไม่ได้มีการพบกัน อืม